กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย
ก็ผมขออภิปราย ญัตติไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา ผลเอกประวิตร วงสุวรรณ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
นะครับตามเวลาที่ผมมีนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ใช้งบประมาณของรัฐ
เพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่ง ให้กับตนเอง
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จงใจปฏิบัติหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่
แสวงหาผลประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย สำหรับตนเองและพวกพ้อง
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
พฤติการของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
ได้เข้าร่วมสมคบคิดกับพลเอกประยุทธ์จันโอชา

ผลเอกประวิตร พลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์
ที่เขาเรียกกันตามภาษาสื่อและชาวบ้าน
เรียกว่าสามปอนะครับบิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กป๊อกนะครับ
ผมขอใช้ สั้นนะครับเพื่อประหยัดในการใช้เวลา
ร่วมกันสมคบคิดยึดอำนาจไปจากประชาชน
โดยการทำรัฐประหารไปจาก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
ตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์เป็นรัฐบาลคอสช.
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เป็นกฎหมายสร้างอำนาจและอิทธิพลให้กับตนเอง
ท่านประธานที่เคารพครับ บิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กป๊อปบิ๊กป๊อก
เป็นจุดเริ่มต้น ร่วมกันสมคบคิดร่วมกันวางแผน
เป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะของประเทศ
เป็นจุดเริ่มต้น ทำให้เศรษฐกิจพังพินาศ
ต่างชาติไม่คบค้าสมาคม สินค้าส่งออกไม่ได้
ส่งออกหยุดชะงักเลยครับ เป็นผู้ร่วมก่อการทำลายนิติรัฐนิติธรรม
ทำลายประเทศให้ล่มจม ประชาชนยากจนข้นแค้นแสนสาหัส
เป็นหนี้เป็นสินล้นพ้นตัว บางคนหาทางออกไม่ได้ครับท่านครับ
จนถึงขั้นฆ่าตัวตาย ธุรกิจรายเล็กรายน้อย
ถึงธุรกิจรายใหญ่ครับ ล้มระเนระนาดครับ
เลิกจ้างปิดกิจการกัน บางรายก็ย้ายฐานผลิตหนีไป
ประเทศเพื่อนบ้านเราเพราะการบริหารประเทศ
ของบิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กป๊อก ที่ล้มเหลวไร้อนาคต
ขาดความรู้ความสามารถ ขาดประสบการณ์วิสัยทัศน์
นักธุรกิจขาดความเชื่อมั่นครับ นโยบายที่ออกมาเอื้อประโยชน์
กลุ่มนายทุน บางกลุ่มเท่านั้นเอง
ไม่ใช่กล่าวหาอย่างลอยๆครับ จากการที่ท่านยึดอำนาจมาห้าปี
แล้วท่านมาทำรัฐมนุนใหม่สืบทอดอำนาจมาถึงปัจจุบันนี้
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เป็นพี่ใหญ่ครับสนับสนุนให้บิ๊กตู่น้องเล็ก
สมคบคิดการสืบทอดอำนาจออกแบบรัฐธรรมนูญเอื้อประโยชน์
เพื่อพวกพ้องสุดท้ายตั้งตัวเป็นรัฐบาล
โดยมีสวสองสิบคนสองร้อยห้าสิบคนครับโหวตเลือกนายก
เพื่อให้บิ๊กตู่เป็นนายกต่อ เมื่อบิ๊กตู่เป็นนายกก็แต่งตั้งบิ๊กป้อม
เป็นรองนายก มากำกับดูแลความมั่นคง รับผิดชอบกระทรวงต่างๆที่สำคัญ
หลายกระทรวงครับท่านประธานครับ แต่ขาดความรู้ความสามารถในการกำกับดูแล
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ จนเกิดการทุจริตในโครงการต่างๆ
มากมายครับ ท่านประธานครับ
กระผมไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ประยุทธ์จันโอชา
รองนายกรัฐมนตรีประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
ให้บริหารบ้านเมืองอีกต่อไป ขอให้ท่านพิจารณาตัวเองนะครับ
เพื่ออนาคตของประเทศจะดีขึ้นกว่านี้
โดยเฉพาะพลเอกประวิตรบิ๊กป้อมพี่ใหญ่ครับ
มีพฤติการสร้าง อำนาจอิทธิพล ให้กับตนเอง
มีอำนาจอิทธิพลมากกว่าผู้เป็นน้องคือบิ๊กตู่
ใครใครก็กล่าวขานกันครับว่า บิ๊กตู่เป็นนายกได้
ก็เพราะมีพี่ใหญ่คอยหนุนหลัง ฉะนั้นบิ๊กป้อมจึงเป็นผู้มีอิทธิพลตัวจริง
ใครใครก็เกรงอิทธิพล จนมีนักการเมืองหลายคนครับ
ย้ายมาซบอกบิ๊กป้อมครับ มารับใช้บิ๊กป้อม
มาเป็นกระบี่ข้างกายบิ๊กป้อม รับใช้นาย
เพื่อตัวเองปลอดภัยครับ เพื่ออนาคตตัวเอง
ทั้งทั้งที่อาจไม่เต็มใจเท่าไหร่ แต่ด้วยความเกรงอิทธิพลอำนาจ
กฎหมายคอสช มาตราสี่สิบสี่ในขณะนั้น
เพื่อความปลอดภัยเอาตัวรอดของนักการเมืองที่ไม่มีจุดยืน
คนหลายคนครับมารับใช้บิ๊กป้อมจนได้ดิบได้ดีทุกวันนี้
จากเหตุผลดังกล่าวไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า
บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผู้มีอิทธิพลตัวจริง
แต่อำนาจอิทธิพลของท่านไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับประชาชนเลยครับ
ท่านปล่อยป่าละเลยให้มีบ่อนการพนัน
ปล่อยปละละเลยให้มียาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตโครงการต่างๆ
มากมายในกำกับดูแลของท่าน ท่านประธานครับ
ความหมายของคำว่าอิทธิพล ในพจนานุกรมครับ อิทธิพลคือกำลังที่ยังผลให้สำเร็จ
เป็นอำนาจซึ่งแฝงอยู่ในบุคคลหรือรัฐ ซึ่งสามารถบันดาลให้เป็นตามความประสงค์
เป็นอำนาจที่สามารถบันดาลให้ผู้อื่นต้องคล้อยตามหรือทำตาม
เป็นอำนาจที่สามารถบันดาลให้ผู้อื่น ให้เป็นไปได้ต่างๆนานา
เป็นอำนาจนอกเหนือหน้าที่ เช่นใช้อิทธิพลบังคับให้ยอม
นี่คือความหมายของคำว่าอิทธิพลซึ่งต่างจาก ผู้มีบารมี
ผู้มีบารมีครับเป็นผู้ที่สะสมคุณงามความดีครับ
ตลอดชีวิตเป็นที่ประจักษ์ของคนทั่วไปเป็นที่ยอมรับของสังคม
ว่าเป็นคนดีมีน้ำใจไม่คดไม่โกงประกอบอาชีพสุจริต
ทำงานเพื่อสังคมส่วนรวมเป็นระยะเวลายาวนาน ส่วนบิ๊กป้อมผมถามเลยครับว่า
ท่านมีผลงานมีคุณงามความดีเป็นที่ประจักษ์อะไรบ้าง
ท่านมานั่งเป็นรองนายกก็เพราะร่วมกันปล้นอำนาจมาใช่ไหมครับ
บิ๊กตู่เป็นนายก ตั้งบิ๊กป้อมเป็นรองนายก มารับผิดชอบกำกับดูแลหลายกระทรวงครับ
หน่วยงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
หนึ่งครับกระทรวงมหาดไทย สองกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สาม กระทรวงแรงงาน สี่ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ห้าสำนักงานทรัพยากร น้ำแห่งชาติ เห็นไหมครับ
ในการกำกับดูแลของบิ๊กป้อมนั้นนะครับ มีหลายหน่วยงาน
ซึ่งแต่ละหน่วยงานนะครับที่ผมได้พูดมา
เป็นหน่วยงานที่มีปัญหาทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะ
งบต่างโดยเพราะงบภัยแรงครับ งบฉุกเฉินเร่งด่วน
งบกลางนี่แหละครับ ที่บิ๊กตู่เป็นคนเซ็น บิ๊กตู่เซ็น
บิ๊กป้อมชง บิ๊กป้องตบ บิ๊กป๊อกตบนะครับ ตู่ชง
ป้อมชง ตู่จ่ายป้อมชงบิ๊กตบเอ่อป๊อกตบนะครับ
ต้องขออภัยนะครับ ตู่ป้อมป๊อกนะครับ สามปอนี่นะครับ
ตู่เป็นคนจ่ายครับ บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณเนี่ย
ชงเรื่องขึ้นไป ส่วนคนเอาไปใช้ครับคือบิ๊กป๊อก
เอาไปใช้อะไรนั้นผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ

พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับ ประธานคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ใช้งบประมาณของรัฐสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตนเอง
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแสวงหาผลประโยชน์
อันไม่ควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ท่านได้พิจารณาเห็นชอบ
โครงการดำเนินการปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมครับ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
และการขอรับงบประมาณสนับสนุนรายจ่ายประจำปี สองห้าหก
ก็คืองบกลางครับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ซึ่งงบกลางครับ มีทั้งหมดนะครับที่เป็นงบฉุกเฉินเร่งด่วน เก้าหมื่นหกพัน ล้าน
เป็นงบที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สามารถเซ็นจ่ายได้ครับ
ถ้าไม่เกินหนึ่งร้อยล้านท่านสามารถตีเช็คได้เลย
เป็นงบที่ตรวจสอบได้ยากมากครับท่านประธานครับ
และงบนี้แหละครับเป็นงบที่ใช้ในพื้นที่เนี่ยเยอะแยะมากมาย
เป็นงบที่ใช้แบบไม่ประสบความสำเร็จ ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ
ผมจะขอตั้งฉายางบกลางว่าเป็นงบพุงกลางนะครับท่านประธาน
กลางครับเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมเจ็ดสิบหกจังหวัดนั้น
มีการอนุมัติงบไปนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้าน เศษครับท่านประธานครับ
เพื่อนำไปบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน
งบนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมครับมันก็มีประโยชน์ครับไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เลยครับ
เป็นงบใช้จ่ายที่ใช้จ่ายกันอย่างรวดเร็วคล่องตัวบริหารจัดการได้ทันเวลา
ที่ต้องการเช่นน้ำท่วมนะครับ สะพานหักทุกอย่างนะครับ สามารถใช้งบกลางได้
แต่มันก็มีข้อเสียครับท่านประธานครับ
ไม่มีการกำหนดรายละเอียดของกิจกรรมหรือโครงการไม่มีแผนการใช้อย่างชัดเจนติดตามสอบตรวจสอบยากครับ
อนุมัติง่ายตรวจสอบยาก นี่คืองบที่ เอาไปละเลงละลายกันเยอะแยะมากมาย
ผมมี case study นะครับ ผมมีตัวอย่างที่ไปถ่ายด้วยตัวเอง นี่คือใบเสร็จที่แท้จริงครับ ซึ่งผมจะได้อธิบายต่อไปนี้
ท่านประธานที่เคารพครับ จากที่ผมได้อภิปรายไปเมื่อสักครู่นะครับ
เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ งบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านเศษ
ซึ่งมีกระทรวงมหาดไทยนะครับ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
นำลงไป ให้กับโครงการก็คือหน่วยรับงบประมาณ
ซึ่งผมได้สอบถาม หน่วยรับงบประมาณแล้วครับ
ไม่ได้รับจริงครับ เป็นการลงไปถึงผู้ว่าแล้วก็นายอำเภอ
แต่คนทำนั้นไม่ได้ถือเงินหรอกครับ และงบไปถึงนั้นถามว่าไปถึงเท่าไหร่ครับ
งบห้าแสนสี่แสนกว่า ไปถึงผู้ใช้จริงจริงครับ
ก็คือผู้รับเหมาเนี่ย ไม่ถึงครึ่งครับท่านประธานครับ
จึงเกิดปัญหาทำให้โครงการล้มเหลวครับ
ไม่ประสบความสำเร็จตามที่เป้าหมายที่ตั้งไว้

ความรับผิดชอบนะครับของพลเอกประวิทย์เอ่อ
วงสุวรรณเนี่ยนะครับซึ่งรับผิดชอบ
ในหน่วยงานที่กำกับเนี่ยหลายโครงการ
ซึ่งท่านเองอาจจะไม่มีความรู้ความสามารถ แต่ท่านไปรับผิดชอบหลายโครงการครับ
จึงทำให้โครงการเหล่านี้ล้มเหลวครับท่านประธานครับ
เห็นไหมครับโครงการภัยแล้งครับที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้
มีเอกสารชัดเจนครับมีการนั่งหัวโต๊ะ
มีการอนุมัติโครงการ โดยท่านประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
มาดูโครงการนี้ครับท่านประธานครับ นี่คือโครงการที่ใช้งบประมาณ
ของรัฐ แบบไร้ค่านะครับ เป็นโครงการนะครับ
ที่ผมให้ทีมงานไปถ่ายมาครับ เห็นไหมครับ
เกิดความเสียหายครับท่านประธาน เป็นการก่อสร้าง แพงเกินราคาครับ
งบประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท เป็นการทำโครงการนี้ครับ
เครื่องกรองน้ำครับ เป็นเครื่องกรองน้ำที่โบราณมาก
เห็นไหมครับ โดยใช้ถ่านใช้ดินใช้หิน ราคาสี่แสนกว่าบาทครับ
แล้วท่านดูสิครับ เอาน้ำขึ้นมาจาก จากคลองนะครับ
เสร็จแล้วก็มาผ่านเครื่องกองน้ำที่มีชั้นหิน แล้วก็มีถ่าน
แล้วก็ลงมาตรงอ่างนี้ครับก็คือสี่แสนบาทเนี่ย
แล้วไหลลงมาตรงที่เก็บกักน้ำแล้วก็เป็นน้ำปลาปลาให้กับพี่น้องประชาชน
ซึ่งลักษณะนี้เป็นโครงการโบราณที่เขาเลิกใช้แล้ว
ท่านเคยลงไปตรวจสอบบ้างไหมครับ ว่าใช้งบประมาณคุ้มค่ากับ

งบขุดลอกนะครับ
งบขุดลอกหนองทุ่มเรียนบ้านหนองแวงครับ

ตามที่ผมได้เปิดดูเอกสาร
ที่ท่านได้อนุมัติงบประมาณสองหมื่นกว่าโครงการ
ไม่มีป้ายปักให้เห็นครับ

ตามหลักแล้วนะครับการการ

แต่งบนี้ไม่เกินห้าแสนบาทนะครับ

นี่คือโครงการขุดลอก ลำห้วยโจทย์ครับท่านประธาน

ท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่ได้ขุดลอก
แต่นี่คือท่านจะต้องกำกับดูแล

แต่ท่านไม่กำกับดูแลปล่อยให้มีการใช้งบประมาณ
โดยงบพวกนี้มันน้อยนิดครับท่านประธานครับ
ไปถึงพี่น้องประชาชนแค่ห้าแสนบาทเท่านั้นเอง

พี่น้องเกษตรกรนะครับต้องใช้น้ำ

ขุดลอกห้วยลำโจทย์ครับ

งบ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขุดไม่เสร็จครับ แต่มี
การตรวจรับงานแล้ว ทราบว่าประชาชนบอกว่ามีป้ายมาปัก
ครับ มาปักแล้วถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เก็บป้ายไป
นี่ครับคือการทุจริต ไม่อยากให้ประชาชนตรวจสอบ ท่าน
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่กำกับดูแลเนี่ย ท่านขาด
ความรู้ความสามารถละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า ทำไม

เอาไว้ชัดๆนะครับนี่คือใบเสร็จครับ นี่คือโครงการขุด
แสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านบาท เห็นไหมครับ กว้างสามสิบ
ยาวสองร้อยสามสิบเมตรลึกสองเมตรครับท่านประธานครับ
แต่พอเราดูโครงการแล้วครับ เห็นไหมครับ ขุดแค่นี้ครับ
ไม่มีการขุดจริงครับ แค่ขุดข้างๆเราดินมาโปะข้างๆ
คันคลองเท่านั้นเอง ใช้งบประมาณของรัฐอย่างนี้
ไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีเป็นหลายพันโครงการ
อยากให้พี่น้องประชาชนทุกอำเภอทุกจังหวัด ท่านลองไปตรวจสอบนะครับ
งบช่วยเหลือ ภัยแล้งเนี่ยนะครับ
มันเป็นการงบงบมันเป็นการซ้ำเติมก็คืองบซ้ำเติมภัยแรงหรือเปล่า
ไม่ใช่มีเฉพาะปีหกสามครับ ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาปีหก
หกสองก็เช่นกันครับ มีการใช้งบประมาณแบบนี้
อันนี้คือปีหกสองครับ ที่เราไปถ่ายทำมา
ใช้งบประมาณไม่คุ้มค่าครับ งบไม่เกินห้าแสนบาท

จึงตั้งงบลักษณะนี้ครับ เพราะงบเหล่านี้มันเป็นการจ่ายง่ายครับ
ไม่ต้องมีการประกวดราคา จ่ายลงไปครับ
อาจจะเป็นงบหาเสียงล่วงหน้าก็ได้ เพราะใช้แล้วไม่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเลยครับ
เลิกเถอะครับถ้าทำงบแบบนี้ไม่มีประโยชน์ครับ

จังหวัดจังหวัดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมมีอีกครับท่านประธานครับ
มาที่บ้านผมครับบ้านผมเองครับท่านประธาน
เอาชัดๆเลยครับ นี่คือโครงการขุดลอกหนองเมย
นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนรับโครงการนะครับ

ก็เลยไปตรวจดูครับว่าเขามีการขุดลอกอย่างไร
เดิมทีครับหนองเมยนี้ มีวัชพืช ตื้นเขิน
ผมได้มีการหารือในสภาพุทธศดรแห่งนี้ครั้งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่างบลงไปครับท่านประธานครับ
ผมไปตรวจดูครับ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมไปตรวจดูครับ

เห็นไหมครับ มีการขุดข้างๆแล้วเอาไปทำคันคลองคันคูให้มันกว้างขึ้น
ไม่มีการขนดินไปทิ้งจริง ท่านดูนะครับ
โครงการคือขนาดกว้าง สี่สิบ เมตร ยาว สามร้อยสี่สิบ เมตร
ลึกหนึ่งเมตรครับท่านประธานครับ ปริมาณดินไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน
เก้าร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร เริ่มสัญญา สิบสี่ สิงหาคม
สิ้นสุด สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
งบประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
นี่คืออีกวันหนึ่งครับที่ผมผมติดตามงบประมาณนะครับ
ติดตามดูว่า ขุดหรือยังครับ ยังไม่มีการขุดครับ
ทำคันคลองทันครูให้มันกว้างขึ้น เพื่อประหยัด งบประมาณ
ประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานผมได้มีการตรวจสอบ
เรียนถามว่าทำไมจึงไม่ขุด
ปรากฏว่าผู้รับเหมาบอกว่า เงินไปถึงผู้รับเหมาเลยนะครับ
มันน้อยนิดครับ ถ้าขุดก็ขาดทุน
นี่คือโครงการที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ผู้รับเหมาก็ทิ้งงานเลยครับ
มาดูครับตอนเสร็จครับเสร็จยังไงครับ
ท่านประธานดูนี่ครับ นี่คือปรากฏว่าตรวจรับงานเรียบร้อย
มีการขึ้นป้ายเรียบร้อย มาดูสิครับ
ยังเป็นสภาพโครนที่มันแห้งอยู่เลยครับ ไม่มีการขุดลงไปจริง

อีกส่วนหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งมีการเอาดินขึ้นมาเนี่ย
ยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ปรากฏว่าเคลื่อนย้ายเครื่องจักรไปแล้ว
ถามว่าทุจริตหรือไม่ประชาชนก็ทราบดีครับ
แต่ไม่กล้า เพราะงบเหล่านี้ไม่ผ่านประชาชนเลย
ประชาชนไม่ทราบ ไม่มีการประชาคมไม่มีการบอกผู้นำ
ไม่มีการบอกชาวบ้าน ไปทำกันเอง
นี่คือใบเสร็จนะครับที่ผมให้ท่านประธานดูนะครับ
ถามว่าใครบกพร่องหน้าที่ บกพร่องให้ตั้งแต่เพิ่นไป
ดูแลเนี่ย เห็นไหมครับ ฉะนั้นที่กล่าวหานี้ไม่ใช่กล่าวหา
แบบลอยครับเรามีหลักฐาน
มาดูอีกครับ ที่จังหวัด อีกจังหวัดหนึ่งครับก็คือ
จังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นงบก่อน รัฐบาลชุดนี้นะครับ
ที่ผมต้องเปรียบเทียบเนี่ยเพื่อให้รับทราบว่า
ทำกันแบบนี้มานานแล้วนะครับตั้งแต่ท่านยึดอำนาจมา
เป็นคอสชมาเนี่ย จนมาถึงรัฐบาลปัจจุบันก็ยังทำเหมือนเดิม
อันนี้เป็นของปีห้าเก้าครับยกตัวอย่างสั้นครับ
นี่คือโครงการเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐ
งบประมาณห้าแสนบาทเห็นไหมครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ

ระยะเวลา เก้าสิบ วันเริ่มสัญญา ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ห้าเก้า
สิ้นสุดสัญญา ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ห้าเก้า

ปรากฏว่าผู้รับเหมานะครับ
ไปฟ้องร้องประชาชน
ทำออกแล้วมันไม่มีน้ำครับท่านประธาน

ตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปัจจุบันนี้ตอนนี้พังหมดแล้วครับ
แผงฟงแผงไฟพังหมดแล้ว

เจาะแล้วก็มีการแอบอ้างโครงการเดิม

การบริหารราชการบ้านเมืองเนี่ยนะครับที่มีธรรมาภิบาลเนี่ย
บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ นะครับ
โดยเฉพาะในมาตราเจ็ดสิบหกนะครับ
รัฐพึงพัฒนาระบบการบริหารราชการแผ่นดิน
ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น
และงานของรัฐอย่างอื่นให้เป็นไปตามหลัก
บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
และการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
รวมตลอดทั้งพัฒนาเจ้าหน้าที่ของรัฐ

และมีทัศนคติที่ดี
เป็นผู้บริการประชาชนให้เกิดความสะดวก
รวดเร็วไม่ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่มีประสิทธิภาพ

คณะรัฐมนตรีต้องดำเนินการ

กฎหมายและนโยบายที่ได้แถลงไว้ ต่อรัฐสภา
และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้

ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต

ระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่าง
เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนส่วนรวมครับ
รักษาวินัยการกิจการที่เกี่ยวกับเงินแผ่นดิน
ด้วยกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด
เขาบรรยัติไว้นะธรรมนูลครับท่านประธาน
แล้วการใช้งบประมาณแบบนี้

กว่าจะได้เงินลงไปพัฒนาเนี่ย

แสนบาท เราได้ฟังการอภิปรายนะครับ
การสร้างทางด่วนสองแสนล้านสามแสนล้าน ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
แต่พี่น้องประชาชนบ้านผมชนบทครับ กว่างบประมาณจะมาสิบปีครับ
จะมาสักทีนึง เจาะบาดาเนี่ยนะครับ
น้ำไม่ออกก็มี ขุดลอกหนองเพื่อช่วยเหลือ
บรรเทาปัญหาเรื่องภัยแรงเนี่ยนะครับมันก็แรงเหมือนเดิม
เพราะท่านไม่กำกับดูแลไงครับ
ผมยกตัวอย่างอีกครับ โครงการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ
วันนี้คือปีสองห้าหกสอง ทำไมจึงบอกสองห้าหกสองกับสองหกสามครับ
อยู่ใกล้ใกล้กันครับ นี่คือหมุดครับ
สองห้าหกสอง ครับ มีการขุดจริงครับท่านประธาน
เห็นไหมครับ ขุดไว้แล้วก็เอา ถังครับมาครอบไว้เอาดิน

แล้วก็มีแท้งขึ้นไปครับนี่ครับโครงการเนี่ย
ผมเชื่อว่าก็หลายแสนครับแต่ไม่มี ป้ายปักไว้ให้ประชาชนทราบ
ผมไปถามประชาชนที่บ้านว่าเขามาขุดงบเท่าไหร่
ประชาชนไม่ทราบเลยเขามาอยู่อยู่เขาก็มาขุด
เห็นไหมครับ อันนี้คือปีหกสองนะครับ
มาดูปีหกสามครับ ขุดใกล้ๆกันครับ
นี่คือปีหกสอง นะครับ พอมาปีหกสามมาขุดตรงนี้ครับ
แต่ไม่รู้จะใช้น้ำยังไงนะครับ เพราะยังไม่เสร็จเลยครับ
ตรวจรับงานรับเงินไปไปเรียบร้อยแล้วนี่คือหมุดของปีหกสาม
ท่านดูสิครับ ทำกันแบบนี้ครับ
บังเอิญนะครับอยู่บ้านผมผมไปเจอ
ผมเชื่อว่าโครงการลักษณะนี้มีเยอะนะครับ พี่น้องที่เป็นสมาชิกพรรคพลังปวงชนไทยเนี่ย
หลายจังหวัดครับโทรหาผมว่าเสียดาย ไม่ทราบว่าจะพูดเรื่องนี้ นะครับ
ถ้าทราบว่าพูดเรื่องนี้ครับจะมีคนส่งมาเยอะแยะมากมายครับ
นี่คือภาพที่เราไปถ่ายเอง กับมือโดยทีมงานของพวกเรา
เราทำงานกันอย่างจริงจังครับอยากได้ใบเสร็จก็ใบเสร็จมาให้ดูแล้ว
ฉะนั้นบิ๊กป้อมบิ๊กป๊อกบิ๊กตู่ครับ นี่คือการบริหารงบประมาณอย่างล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
งบกลางนะครับทุกปีครับจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ผมเคยอภิปรายในที่นี้ว่าทำไมงบกลางจึงมากจนเกินไป
เพราะเป็นงบที่บริหารจัดการเนี่ยมันไม่สามารถตรวจสอบได้
มันเป็นงบที่มีการทุจริต ผมจึงเรียกงบกลางว่าเป็นงบงบภูมิกลางครับ

เอาเป็นว่าผมยกตัวอย่างแค่นี้ เพราะว่าเวลามีน้อยนะครับ
จริงมีชาร์จอีกหลายแผ่นครับประมาณยี่สิบแผ่นอยู่ข้างหลัง
ซึ่งเป็นตัวอย่างครับเป็นใบเสร็จ ที่ไม่สามารถที่ปฏิเสธได้ว่า
ไม่มีการทุจริต ถามว่าจะเอาผิดกับใคร
ท่านไม่ต้องไปเอาผิดกับใครล่ะครับ ท่านก็ต้องโทษตัวเองโทษท่านเอง
ซึ่งท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ท่านไม่มีความรู้ความสามารถในการบริหาร
ในการจัดการ ท่านไม่มีความรู้ในการบริหาร

มีอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่
เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรหรือบิ๊กป๊อกเนี่ยนะครับ
หรือคณะรัฐมนตรีที่นี่เนี่ยทราบดี เป็นวันสำคัญของบุคคลบุคคลหนึ่งครับ
ฉันจำได้ไหมครับ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบเจ็ดสิบห้าปี
ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านอาจจะงงว่าผมพูดเรื่องนี้เรื่องอะไรครับ
ที่จะมาพูดวันนี้เพราะท่านทำผิดกฎหมายครับ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
มีการทำผิดกฎหมายอย่างไรครับดูภาพครับ
อึ้งไหมครับ เรื่องนี้นะครับบางคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก
ในวันนั้นครับมีนายคทาเทพ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
คนหนึ่งนะครับ ที่สมนายามว่าที่สมญานามว่าเจ้าพ่อเหล็กไหล
ได้เข้าร่วมแสดงความยินดี โดยการมอบเหล็กไหลเป็นของขวัญ
เนื่องในวันเกิดให้กับเจ้าพ่อนาฬิกาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
พฤติการการรับ ทรัพย์สินของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
จึงขัดกับบทบรรยัติแห่งกฎหมายต้องห้ามดังนี้ครับ
ประกาศคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
เรื่องหลักเกณฑ์การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยธรรมจัญญาของเจ้าพนักงานของรัฐพศ
ในข้อที่สี่ครับ ประกาศนี้การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
โดยธรรมจัญญา หมายความว่าการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
อันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากบุคคล ที่ให้กันในโอกาสในเทศกาลหรือวันสำคัญ
และให้หมายความรวมถึงว่าการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
อันคำนวณเป็นเงินได้ในโอกาสแสดงความยินดีด้วย เห็นไหมครับ
ญาติหมายถึง พี่น้องร่วมบิดามารดา พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน
ลุงป้าน้าอา คู่สมรส ผู้บุปการีหรือผู้สืบสันดานของคู่สมรส
บุตรบุญธรรมหรือผู้รับบุตรบุญธรรม มาดูข้อที่ห้าครับ
ห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใด รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
อันอาจคำนวณได้เป็นเงิน นอกจากการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
อันควรได้ตามกฎหมายกฎข้อบังคับ ที่ออกโดยอาศัยอำนาจบทบัญญัติแห่งกฎหมาย
เว้นแต่การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยทำจัญญา เห็นไหมครับ
หมายถึงว่าถ้ารับทรัพย์สินกับญาติพี่น้องเนี่ยไม่เป็นไรครับ แต่การรับทรัพย์สินที่มีมูลค่า
มากกว่า สามพัน บาทนั้นผิดครับ มาดูในข้อหกครับ เจ้าพนักงาน ของรัฐจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดได้
โดยธรรมจัญญาน่ะมาดูในวงเล็บที่หนึ่งครับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
อาจคำนวณเป็นเงินได้จากบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ญาติ หรือมูลค่าในการรับแต่ละ บุคคล
ไม่เกิน สามพัน บาท เขาบัญญัติไว้ชัดเจนครับท่านประธานครับ ถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ
จะผิดในข้อไหนครับผิดในข้อสองร้อยยี่สิบแปดครับ
ห้ามไม่ให้เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
อันคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใด นอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
อันได้ตามกฎหมายกฎหรือข้อบังคับที่ออกโดยอาศัยอำนาจบทบัญญัติแห่งกฎหมาย
แต่การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด โดยทำจัญญาตามหลักเกณฑ์
และจำนวนที่คณะกรรมการปปชกำหนด เห็นไหมครับ
มาดูมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับ เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใดฝ่าฝืน
ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ในการยื่นทรัพย์สินแสดงการ ในการยื่นทรัพย์สินแสดงทรัพย์สินนะครับ
หนี้สินเนี่ยของนายคทาเทพ ได้เคยยื่นการแสดงทรัพย์สิน
ไว้กับปปชแล้วครับ ว่ามีทรัพย์สินที่เป็นเหล็กไหล
ซึ่งมีมูลค่าเจ็ดร้อยล้านบาท
นี่คือหลักฐานครับ นายคทาเทพครับได้ได้ตีราคาทรัพย์สิน
อันคำนวณเป็นราคาเงินได้ไว้แล้ว และได้สร้างประตู
เข้าบ้านพักของตัวเองครับ เขียนว่าเจ้าพ่อเหล็กไหลครับ
เห็นไหมครับ อันส่อแสดงให้เห็นว่า นายคทาเทพ
ย่อมเล็งเห็นถึงคุณถึงความสำคัญของเหล็กไหลดังกล่าว
และเมื่อนายคทาเทพได้แจ้งราคาเหล็กไหลต่อสำนักงานปปชแล้วเนี่ยนะครับ
ว่ามีราคามากกว่าเจ็ดร้อยบาท ว่ามีราคาตั้งแต่เจ็ดร้อยล้านครับ
อันที่หนึ่งครับเจ็ดร้อยล้านใช่ไหมครับ ที่สองคือสามร้อยล้าน
ที่สามคือสิบล้านเนี่ย แล้วนำไปมอบให้กับ ผู้ที่
นายคทาเทพนะครับ นับถือเห็นไหมครับ
ถึงแม้จะเป็นคนละอันหรืออันที่ยื่นกับ บัญชีปปชก็ตามเนี่ยนะครับ
แต่เชื่อว่านายคทาเทพย่อมคำนึงถึงฐานะของผู้รับเป็นแน่แท้
เมื่อคำนึงถึงฐานะของผู้รับนะครับ พฤติการจึงพออนุมานได้ตามหลักเหตุผลว่า
เป็นข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่ยึดถือจากเจตนาอันแสดงออก
อย่างชัดแจ้งของนายคทาเทพ จึงถือได้ว่ามีพยานหลักฐานเป็น
ที่ประจักษ์มั่นคงเพียงพอ และมีน้ำหนักน่าเชื่อถือได้ว่า
ราคาเหล็กไหลดังกล่าว ย่อมมีราคาเกินกว่า สามพัน บาท
อย่างแน่นอน การรับทรัพย์สินหรือหนี้สินของนายคทาเทพ
ท่านรองนายกครับ ท่านจะบอกว่าท่านรับ แล้วท่านเอาไปไว้ไหนอันนั้นผมไม่ทราบ
นี่คือข้อกฎหมายนะครับบุคคลทุกคนย่อมอยู่ภายใต้กฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับ ผมเชื่อว่า ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่พิสูจน์นะครับว่า
ท่านมีอิทธิพลจริงหรือไม่อย่างไร ทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
ยังไม่มีองค์กรใดนะครับเอาผิดกับนักการเมือง
โดยเฉพาะนักการเมืองที่สืบทอดอำนาจมาถึงทุกวันนี้ เพราะอะไรครับ
เพราะกลัวอิทธิพลกลัวอำนาจ องค์กรต่างๆนะครับ
ก็ไม่กล้าที่จะดำเนินการต่างๆกับท่านได้ ไม่เป็นไรครับ
ผมได้ให้ข้อเท็จจริงไปแล้ว นี่คือหลักฐานที่ผม มาอภิปรายไม่ไว้วางใจท่าน
เรื่องนี้ครับ กระผมจะได้นำส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อวินิจฉัยว่า สมาชิกภาพความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีหรือไม่
กระทำการไต่สวนและมีความเห็นในกรณีที่
มีการกล่าวหาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ทุจริตต่อหน้าที่
หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
หรือกฎหมายหรือฝ่าฝืน
ต่อหน้าที่ปฏิบัติ ตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
และกระทำการไต่สวนและดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
ต่อไปครับท่านประธาน ผมก็อยากจะรู้ว่าครับ
อำนาจนะครับ ของผู้มีอิทธิพล ใช้อำนาจรัฐนะครับ
ปล้นประชาชนมาแล้วมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
โดยการส่งเสริมสมคบคิดกันเนี่ย กฎหมายจะเอาผิดได้หรือไม่นะครับ
เมื่อท่านทำความผิด ผมเชื่อในกระบวนการยุติธรรมของกฎหมายครับ
จากการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ของบิ๊กป้อม นะครับ
บิ๊กตู่บิ๊กป๊อกเนี่ยนะครับสามปอเนี่ย
ท่านทราบไหมครับว่าท่านได้ทำ
ความเสียหายกับประเทศชาติมากน้อยแค่ไหน

พี่น้องผมทำธุรกิจรายเล็กรายน้อยเนี่ย

ท่านกู้เงินมาหนึ่งล้านล้าน
แต่ท่านนำเงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือ
อะไรครับ ลูกค้าของธนาคาร
ที่มีหนี้ในธนาคารเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวา สองห้าหก
ท่านประธานครับ คนที่เขามีวิกฤตไวรัสโคโรนาระบาดเนี่ย
เดือนมีนาเมษาเป็นต้นมาของปีหกสามเนี่ยนะครับ
ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ท่านจะช่วยเหลือเลยครับ
ใช้ไปแค่แสนกว่าล้านเอง เพราะมันไม่สามารถกู้ได้
ธุรกิจรายเล็กรายน้อยก็เกิดการเลิกจ้างงาน
ล้มเลยนะครับเจ๊งกันหมดครับ
คนตกงานครับ แล้วท่านมาออก
มาตรการอีกเยอะแยะมากมายครับเอื้อประโยชน์นายทุนหรือไม่
ผมไม่ทราบ แต่เจ้าสัว นะครับ
ซึ่งประชาชนรับทราบดีว่าเป็นใครเนี่ย
ร่ำรวยมากขึ้นไม่กี่ตระกูลครับ แต่ประชาชนนะครับเป็นไงครับ
เรียบร้อยครับ แล้ววันนี้ยังไม่มีมาตรการ
ท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
สามปอนี่แหละครับ ไม่ต้องพูดคนอื่นครับ
ท่านมานั่งดำรงตำแหน่งนายกรองนายก กำกับดูแลหลายอย่างครับ
กระทรวงดิจิทัลนะครับยังไม่ได้พูดถึง
จริงก็มีปัญหาเยอะครับแต่ด้วยเวลาจำกัดผมไม่พูดวันนี้

ชั้นสามคนนี้แหละครับ ไม่ได้ทำคุณงามความดีให้ประเทศชาติเลย

เราอภิปรายท่านมาสี่วันสี่คืนเนี่ย
ผมเชื่อว่ายังไงท่านก็ไม่ไป แต่พี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ทางบ้าน
เห็นด้วยกับฝ่ายค้านแน่นอนครับ
สิ่งหลายอย่างที่ไม่สามารถพูดได้ในวันนี้
ถ้าให้พี่น้องมาพูดกันนี่ครับ ท่านจะทราบว่าพี่น้องเขาเดือดร้อนยังไง

ผมอยู่ในกรรมนิการยาเสพติดครับ
ปัญหาท่านไม่เอาจริงเอาจัง ฝ่ายกำกับดูแลครับไม่กล้า นะครับ
เพราะไม่คิดว่าแล้วก็ไม่มีความมั่นใจว่าผู้บริหาร
ระดับใหญ่เนี่ย จะเอาจริงเอาจังกล้าให้จับหรือไม่
ที่ผมบอกว่าท่านไม่เอาจริงเอาจังผมดูจากไหนครับ
ผมดูจากการให้งบประมาณ ท่านไม่มีงบประมาณให้หน่วยงานนี้
ให้จำนวนเพียงพอครับงบประมาณมีนิดเดียว นี่คือความไม่เอาจริงเอาจัง
ของการปราบยาเสพติด ซึ่งยาเสพติดเป็นปัญหาระดับชาติ
ท่านไม่ประกาศสงครามกับยาเสพติด เห็นไหมครับ ไปตั้งรางวัลนะครับ
ให้เจ้าที่จับยาเสพติดและมีรางวัลกันไปเนี่ย ไม่มีทางหมดหรอกครับ
ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมือง บ่อนการพนันเยอะแยะมากมาย
สมาชิกหลายท่านก็พูดไปแล้ว นี่คือความล้มเหลวที่สุด
ที่รัฐบาลชุดนี้โดยการนำของท่านประยุทธ์จันโอชา ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านอนุพงศ์เผ่าจินดาสามปอนี่แหละครับ ที่ทำให้ประเทศไทยมาถึงวันนี้ได้
ผมจึงไม่ไว้วางใจท่านทั้งสาม
ไม่ทราบว่าท่านจะพิจารณาตัวเองได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดไปวันนี้
ในเวลาจำกัดนี้นะครับ แล้วเราพูดกันมาถึงสามสี่วันเนี่ย
วันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้าท่านไม่ลาออก
ก็ขอเถอะครับว่า ท่านไปปรับปรุงแก้ไข
ในสิ่งที่ฝ่ายค้านชี้ให้เห็นในข้อบกพร่องต่างๆ แก้ไขมันดีขึ้นนะครับ
มันมีแค่นี้ครับฝ่ายค้าน ในเมื่อท่านไม่ไปนะครับ
เราก็หวังว่าท่านจะต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้มันดีขึ้น ให้พี่น้องอยู่ดีกินดี
เพราะงบประมาณท่านมากขึ้นมากขึ้นทุกปี ท่านบอกว่าท่านไม่มีงบประมาณไม่ใช่นะครับ
ท่านไปขูดเลือดขูดเนื้อภาษีรีดภาษีกับพี่น้องประชาชน
แต่คนรวยนะครับ ท่านกลายเป็นเอื้อประโยชน์
โดยเฉพาะ นายทุนที่มีที่ดินทำกินเยอะแยะมากมาย
ไปออกกฎหมายใหม่ครับเก็บภาษีที่ดินเนี่ย
กลายเป็นว่าไปรีดภาษีกับพี่น้องประชาชน แต่ภาษีกับพี่น้องนะครับ
นักลงทุนใหญ่ที่มีที่หลายๆไร่นะครับ กลับเสียภาษีที่ดินน้อยลง
นี่คือรัฐบาลชุดนี้ทำนะครับ ยังมีอีกครับ
การสืบทอดอำนาจเนี่ยนะครับจะมีอีก
โดยเฉพาะบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย
ท่านมีอิทธิพลจริงจริงครับ มีคนมาเล่าให้ผมฟังนะครับ
แต่ผมไม่เชื่อหรอก ว่าพลเอกประวิตรนี่แหละครับ
เป็นพี่ใหญ่ เป็นเส้นเลือดใหญ่ นะครับ
จ่ายเงินจ่ายทองให้กันนี่แหละครับ เพื่อสอสอจะอยู่ได้เนี่ยอันนี้
ผมไม่เชื่อผมไม่มีหลักฐาน มีแต่คนเล่ามาเท่านั้นเอง นะครับ
ส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่ง ชั้นบิ๊กป้อมเนี่ยนะครับ
เป็นผู้ที่มีอิทธิพลตัวจริง มานั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีก็เพราะ
ตู่นายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นผู้แต่งตั้ง
เพราะบิ๊กป้อมเป็นคนสับสนบิ๊กตู่มาเป็นนายก
ปนี่แหละครับพูดไปพูดมาเนี่ย ฉันท่านทั้งสามปนี้นะครับ
อยากให้ท่านพิจารณาตัวเอง แล้วก็ไปปรับปรุง
ไปเรียนรู้การทำงาน ลงพื้นที่นะครับ
กำกับดูแลด้วยท่านด้วยตัวท่านเอง ท่านอย่าฟังรายงานจาก
ผู้ใต้บังคับชาท่านคนฝ่ายเดียว
เพราะผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่มา

และตอนนี้ครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย

คนนี้อีกคนหนึ่งครับที่เป็นคนที่เข้ามารับตำแหน่งหน้าที่
มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
มีบทบาทสำคัญในรัฐบาลชุดนี้เลยครับ

คนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนทราบดีว่าเป็นใคร
ประชาชนทราบดีที่มาที่ไปครับ
ฉะนั้นผมเองครับจึงไม่ไว้วางใจ
ท่านประยุทธ์จันโอชา ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป
นะครับหวังว่าท่านก็คงจะพิจารณาตัวเองนะครับ
เดี๋ยวมาดูในส่วนของที่ผมพูดไปในเรื่องที่ดินนะครับ
เอื้อประโยชน์นายทุนจริง
ท่านให้อำนาจนะครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ปฏิบัติหน้าที่ราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เป็นประธานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ในเรื่องนี้ครับ ถ้าเรามองเผิน
เผิน ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนน่ะคิดว่าเป็นเรื่องดีครับ
ประชาชนลองมองตามผมไปนะครับ
การปฏิรูปที่ดินครับ

ที่เขาบรรยัติไว้นะครับ เขาต้องการให้เอาที่ดินเนี่ยนะครับ

คนที่ไม่มีที่ทำกิน ได้จัดสรรที่ดินเหล่านี้นะครับ
ให้กับพี่น้องครอบครอง คนหนึ่งไม่เกิน

ไร่

การจัดที่ดินชุมชนในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
ชุมชนในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
นะครับหมายความว่าที่ดินในเขตรูป
ที่ดินเพื่อการเกษตร
กลุ่มคนอาศัยอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ซึ่งมีทั้งเกษตรกรที่มีที่ดินประกอบการเกษตรกรรม
ในบริเวณนั้นและผู้ซึ่งมิได้เป็นเกษตรกร
โดยมีการตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัย และมีการประกอบอาชีพ อื่นอื่น
หรือการพาณิชย์ต่างๆ เขตที่ดินหมายถึง
ชุมชนในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
และคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
กำหนดให้เป็นพื้นที่สำหรับการจัดที่ดิน
เพื่อกิจการที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของเกษตรกร
ในการจัดการที่อยู่อาศัย กิจการสาธารณูปโภค
กิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุนหรือเกี่ยวเนื่อง
กับการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตร
คือที่ผมอ่านมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องดีครับ
แต่ในส่วนนะครับที่ผมมองว่าท่านออกกฎหมายนี้
เพื่อเอื้อประโยชน์นายทุนนะครับ
ท่านยังบอกว่านะครับ ในบุคคลที่มีบ้านเรือนอยู่อาศัย
ในที่ดินชุมชนนะครับได้ยื่นคำขอรับการจัดสรรที่ดิน
เฉพาะการจัดที่อยู่อาศัยบุคคลหรือนิติบุคคล
ให้ยื่นคำขอการจัดที่ดินเฉพาะเพื่อกิจการสาธุโภค
หรือกิจการอื่นที่เป็นการสับสนหรือเกี่ยวเนื่องกับการรูปที่ดิน
เพื่อการเกษตร อันนี้ก็คือเรื่องดีครับ
ท่านออกประกาศมาหลายข้อซึ่งผมจะไม่อ่านในที่นี้ครับ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับมีหน้าที่กำกับดูแล
ด้านกรมพัฒนาที่ดินกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก และองค์การตลาดเกษตรกรอตกครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการเกษตร ว่าการเกษตรและสหกรณ์ครับ
ซึ่งได้ออกประกาศนะครับที่ผมได้อ่านไปแล้ว
แต่ในส่วนที่ผมมองครับว่า
กิจการบางกิจการเนี่ยนะครับที่เอื้อประโยชน์นายทุนนะครับ
อู่ซ่อมรถต่างๆ ผลิตโรงน้ำแข็ง
เห็นไหมครับถามว่าประชาชนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับ
เขาจะมีความสามารถในการสร้างโรงน้ำแข็งเลยครับ
กิจการจำหน่ายสินค้าชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องดีครับ
อีกกิจการนะครับกิจการจำหน่ายรถยนต์
เครื่องกลทางการเกษตร เห็นไหมครับ
กิจการร้านค้า กิจการวัสดุก่อสร้าง
กิจการไปรษณีย์ สถานที่ส่งวัสดุไปรษณีย์ต่างๆ
กิจการสุขภาพคลินิกสถานพยาบาลทันตกรรม
กิจการสถานีขนส่ง
รับรถ รับจ้าง กิจการร้านค้า
กิจการสาธารณะของเอกชน เช่นโรงเรียนอนุบาล
กิจการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย แต่ในข้อที่สองครับ
ที่ผมเห็นว่ามันไม่ควรนะครับ
ที่บอกว่าเป็นเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนต่าง
ท่านอย่าลืมว่าสปกรเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เนี่ย
มันได้มีการเปลี่ยนมือไปเรียบร้อยแล้ว
เกษตรกรที่ครองที่สปกห้าสิบไร่
ตอนนี้ครับมีกลุ่มนายทุนกลุ่มนักการเมืองหลายกลุ่มครับ

พี่น้องผมหลายคนที่เป็นผู้ครอบครองสอบประกอบ
ไปสอบถามเลยครับ มีนายทุนหลายคนครับ
รวมที่ดินเป็นหลายๆแปลงรวมกันเป็นหลายร้อยไร่ ผมเชื่อว่าหลายคนทราบดีที่นี่ ในข้อที่สองครับกิจการที่เป็นการเกี่ยวเนื่อง
กับการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เขาบอกว่าให้หมายถึงกิจการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผลิ
ผลเกษตรกรรม ซึ่งใช้ผลผลิตทางเกษตร ในการปฏิรูปเป็นหลัก
โรงงานน้ำตาลเนี่ย ผมเชื่อว่าท่านมีเจตนาดีเหมือนกัน
น่าจะมีการสร้างโรงงานน้ำตาลเพื่อรับซื้อ อ้อยใช่ไหมครับ
ที่ประชาชนก็ปลูก แต่ถามว่าเจ้าของโรงงานน้ำตาลน่ะคือใคร
ก็คือนายทุนใช่ไหมครับ เพราะความหมายเจตนารมณ์ ของสปกนั้น
เขาต้องการให้แบ่งที่สวปกร ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกิน
มันก็ผิดหลักการแล้วครับ ท่านจะเอามาให้นายทุนสร้างโรงงานน้ำตาล
สร้างโรงงานผลผลิต ผลไม้กระป๋อง สับปะรดเงาะลำไย ลิ้นจี่
โรงงานเหล่านี้ควรจะสร้างในอีกที่ที่หนึ่งครับ ที่เป็นของนายทุน
เขาจะต้องซื้อลงทุนเอง ไม่ใช่มาเอาที่สอบประกอบที่มันมีน้อยนิด
วัตถุประสงค์ให้ประชาชนทำการเกษตร เอาไปสร้างโรงงานเหล่านี้
ผมเชื่อว่าคนที่สร้างโรงงานเหล่านี้ไม่ใช่เกษตรกรหรอกครับ ก็คือนายทุนครับ
หรือกลุ่มนักการเมืองที่กว้านซื้อ รวบรวมที่สปกไปเรียบร้อยแล้ว
จึงมีการออกประกาศแบบนี้ออกมาเพื่อประโยชน์ของพวกพ้องและตนเองใช่หรือไม่
อันนี้คือคำถามผมนะครับ ท่านออกประกาศอันนี้ออกมา
เพื่อช่วยเหลือพวกท่านเองใช่หรือไม่ นอกจากนั้นยังไม่พอครับ
สามารถสร้างโรงงาน น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มครับ
ท่านเคยได้ยินไหมครับมีคดีเหล่านี้มากมายเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งดังมากครับที่ภาคใต้เนี่ย
และมีผู้ถือครองนะครับที่เป็นคนดังมาก
ผมเชื่อว่าหลายท่านจำได้ คนเหล่านี้แหละครับ
เมื่อออกประกาศแบบนี้มาเนี่ยคนเหล่านั้นนั่นแหละครับ
จะได้ประโยชน์มากมายมหาศาล นอกจากนั้นยังไม่พอครับ
กิจการโรงงานผลิตกลั่น จำหน่ายสุราพื้นบ้านชุมชน
และโรงเลี้ยงสัตว์และโรงฆ่าสัตว์ มันผิดวัตถุประสงค์ครับ
ท่านประธาน ที่ผมอ่านมานี้นะครับ
ถามว่าดีไหมในส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าดี
แต่สิ่งที่ผมคิดว่าไม่ดีคืออะไรครับ ท่านควรจะเอาที่สปกที่มีเนี่ยนะครับ
ไปจัดสรรให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่เขาไม่มีที่ทำกิน
ท่านทราบหรือไม่ครับว่าเกษตรกรที่เป็นที่ทำดินไม่มีที่ทำกินเนี่ยกี่ครัวเรือน
มีมากเลยครับตอนนี้ ตอนนี้วิกฤตไวรัสโคโรนาระบาดครับ
พี่น้องไม่สามารถมีงานทำได้ กิจการในกรุงเทพมหานครครับ
ต้องปิดครับ พอกลับไปบ้านก็ไม่รู้จะไปทำกินที่ไหนครับ
เพราะไม่มีที่ทำกิน ท่านทำไมไม่คิดเรื่องนี้
ท่านควรจะหาที่ดินรกร้างว่างเปล่านะครับ เป็นที่ของรัฐถือครองเนี่ยจำนวนมากเนี่ย
มาจัดสรรสิครับ นี่ท่านไปออกกฎระเบียบ
เอาที่ของพี่น้องเกษตรกรที่มีจำนวนน้อยเนี่ย ไปเอื้อประโยชน์นายทุนอะ
ถ้าเราไม่วิเคราะห์ลึกนะครับถือว่าเป็นเรื่องดี
แต่ผมเชื่อว่าประกาศเหล่านี้ที่ออกมา ท่านได้ประโยชน์
พวกท่านได้ประโยชน์ นักการเมืองได้ประโยชน์หลายคน
นายทุนได้ประโยชน์แน่นอนครับ แต่พี่น้องบ้านผม เสียประโยชน์ครับท่านประธานครับ
ฉะนั้นผมจึงไม่ไว้ใจนะครับ การทำงานของร้อยเอก ธรรมนัสพรหมเผ่า
โยชน์นายทุนและพวกพ้องของท่านเอง
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมใช้เวลามาอันสมควรแล้วนะครับ
กับผมขอสรุปการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พี่ใหญ่
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ทั้งสี่ท่านนี่ครับ เป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ความสามารถ
ขาดประสบการณ์ครับ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ทำให้ประชาชนไม่ได้รับผลประโยชน์จากงบประมาณที่ควรจะได้
ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากนโยบายของท่านครับ
ผมจึงไม่ไว้วางใจ พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิตรวงสุวรรณ รัฐมนตรีรองรองนายกรัฐมนตรี
แล้วก็พลเอกอนุพงศ์เผาจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ขอให้ทุกท่านนะครับที่ผมได้เอ่ยมานี้ พิจารณาเองลาออกนะครับขอบคุณมากครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขอชี้แจงเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ผมได้ฟังการอภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะฮะ
ผมว่าท่านพูดทั้งหมดนั้นไม่เป็นความจริงเลยนะครับ

ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่าน
ธรรมนัสพรหมเผ่าขอชี้แจงครับ

กับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพ
และกลับเรียนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ
เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่ลุกขึ้นอภิปราย

โดยประเด็นนะครับเรื่องของประกาศของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน
ลงวันที่ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
อยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับบริหารจัดการองค์กรนี้นะ
โดยใช้กฎหมายหรือพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดิน
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ
เรามาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ
ฉบับที่สามปีสองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดจนถึง

ผมเชื่อว่ามีเพื่อนสมาชิกที่อยู่ตรงนี้หลายท่าน

สมัยนั้นเราใช้นะครับการทำเกษตรจากแรงแรงงานทั้งมนุษย์

การไถนาก็ใช้โคกระบือ

นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาสู่นะครับพี่น้องเกษตรกร

มันจำเป็นจะต้องนะครับมีการเปลี่ยนแปลง นะครับแก้ไข
เพื่อให้สอดคล้อง กับบริบทความเป็นจริงในปัจจุบันนี้
อยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า
เจตจำนงนะครับหรือเจตนานะครับ
หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายสอบประกอบ
ระบุชัดเจนว่าบุคคลที่จะได้รับ อนุญาตเข้าทำประโยชน์
เช่าเช่าซื้อหรือซื้อในที่ดินของรัฐประเภท สปก.
ประกอบไปด้วยบุคคลอะไรบ้าง

ต้องประกอบไปด้วยบุคคลสามประเภท
โดยอาศัยมาตราสามสิบบอกชัดเจนว่าหนึ่ง
การจัดสรรที่ดินเพื่อเกษตรกรให้แก่
เพื่อเกษตรกรรมให้แก่เกษตรกร
ซึ่งตรงนี้เองนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกลุกอภิปรายว่า
มันผิดวัตถุประสงค์ ที่จะเอาไปทำโรงงาน
หรือกิจการอื่นๆนะครับ
ส่วนข้อที่สองนี่ตามมาตราสามสิบวรรคห้า
จัดที่ดินให้กับบุคคลทั่วไป
สำหรับกิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุน
หรือเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดิน
กลุ่มที่สามโดยอาศัยมาตราสิบเก้าวรรคสามวรรคหก และวรรคสิบสอง
อนุญาตให้ส่วนราชการหรือเอกชน
ที่ไม่แสวงกำไรใช้ที่ดินเพื่อกิจการ

กิจการอื่นเพื่อสาธารณะ

ของพี่น้องเกษตรกรในชุมชนนั้นๆ

โดยกฎหมายของสปก.

ไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรเท่านั้น

บริบทของบ้านเมืองมันเปลี่ยนไป
พี่น้องเกษตรกรหลายท่าน

ดังนั้นดูความพยายามของรัฐมนตรี

พยายามที่จะแก้กฎหมายมาโดยตลอด

ตามมาตราสามสิบวรรคห้า นะครับ
กิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุน

นะครับหนึ่งกิจการเกี่ยวกับวิชาการ

เกษตร สามกิจการที่เกี่ยวที่เป็น

ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม

และสี่กิจการที่เป็นการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม
นะครับข้อสอง กิจการ ที่เป็นการเกี่ยวเนื่องกับการปฏิรูปที่ดินเป็นเกษตรกรรม
ให้หมายถึงกิจการแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร
ซึ่งใช้ผลผลิตทางการเกษตรในเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเป็นหลัก

กรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับประเภทกิจการอื่นที่เป็นการสนับสนุน
หรือกิจการเกี่ยวเนื่อง ให้เป็นดุลพินิจของ คณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน
ต่อมาครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ท่านประพัฒน์โพธสุทน
ท่านได้เพิ่มเติมข้อ หนึ่งจุดห้า อีก
ว่ากิจการที่เป็นการบริการเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเกษตรกร
ให้ในทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ในขอบเขตในการในขอบเขตการดำเนินการปฏิรูปดิน
ต้องอยู่ในพื้นที่เกษตรกรรมเท่านั้น
จะเห็นได้ว่าจะมีพยายามจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขมาโดยตลอด
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เองครับ
สมัยที่ท่านยุคล แหลมทองนะครับถ้าจำชื่อไม่ผิด
เป็นรัฐมนตรีท่านก็ได้ออกประกาศอีกฉบับหนึ่งขึ้นมานะครับ
สาระสำคัญเต็มไปหมดครับ
ผมอยากจะกลับเรียนท่านท่านประธานด้วยความเคารพว่า
การประกาศแต่ละฉบับนะครับ
ต้องการให้นะครับพี่น้องเกษตรกร
สามารถนะครับ ลืมตาอ้าปากได้
หลุดพ้นจากกับดักแห่งความยากจน
ดังนั้นประกาศที่ผมประกาศไปนะครับ
โดยคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน

ไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำตาลโรงงานโรงงานผลไม้กระป๋องทุกอย่าง

เพียงแต่ว่าสาระสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับ
สาระสำคัญคือต่อไปนี้ต้องไม่อยู่ในดุลพินิจ
ของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินของแต่ละจังหวัด
ให้มันชัดเจนไปเลยว่า ประเภทไหนทำได้ไม่ทำได้
เท่านั้นเองครับไม่มีสาระอย่างอื่นนะครับ
สิ่งที่ผมนำเรียนต่อท่านประธาน

เราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงระเบียบการอะไรเลยหรือเพิ่มเติมอะไรเลย
เพียงแต่มีวัตถุประสงค์ว่าให้ชี้ชัดไปเลยว่า
อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้
อย่าให้ไปอยู่ในดุลพินิษของข้าราชการคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินแต่ละจังหวัด
มันจะเป็นช่องทางแห่งการทุจริต
เพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรผ่านไปยังท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ

และฝากไปยังพี่น้องนะครับเกษตรกรทั่วประเทศไทยว่า
สิ่งที่รัฐมนตรีธรรมนัฐพรมเผ่าได้ทำไป
วัตถุประสงค์เดียวคือต้องการให้พี่น้องเกษตรกร
หลุดพ้นจากกับดักแห่งความยากจนครับ

ท่านลำตีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุพงศ์เผ่าจินดา

กราบเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผม
ขอเรียนชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับโครงการภัยแล้ง สั้นๆนะครับ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับประมาณต้นปีประมาณเดือนเมษา
ก็มีการประมาณการจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เรื่องการพยากรเรื่อง น้ำนะครับ
ก็ประมาณการว่าน่าจะประสบกับมหาภัยแรงแน่นอน
อย่างไรก็ตามการติดตามสถานการณ์มาจนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ก็ได้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ย
ก็ได้ประมาณเรียกหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องน้ำประชุมทั้งหมดแล้วนะครับ
ก็แจ้งเตือนให้เตรียมรับสถานการณ์ภัยแล้งโดยเตรียมแก้ปัญหาภัยแล้ง
เท่าที่จะทำได้ในช่วงปีนั้นทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทย โดยให้ หน่วยงาน
ที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำเนี่ยทำแผนงานโครงการ เล็กๆในพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับที่คาดว่าจะประสบปัญหาภัยแล้งแน่นะครับ
แล้วพร้อมกันนั้นก็ของบกลางจากท่าน ทางรัฐบาลนะครับ
โดยคร่าวๆก็จะมีโครงการเนี่ยประมาณ สองหมื่น โครงการ
ใช้วงเงินประมาณหนึ่งล้านบาทหนึ่งหมื่นล้านบาทตามที่ทราบแล้ว
หน่วยงานต่างๆก็ ทำงานในพื้นที่ โดยไปทำ
แผนงานที่จะแก้ปัญหาตามที่ผมเรียนเนี่ย
ทั่วทุกพื้นที่จาก สิบหก หน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องน้ำให้พี่น้องประชาชน
ซึ่งมีความจำเป็น เมื่อรู้ว่าต้องแล้งแล้วถ้าไม่ทำเนี่ย
ก็จะเป็นการไม่ได้สนใจต่อทุกสุขพี่น้องประชาชนนะ
จึงได้ทำใช้ใช้งบกลางดังกล่าวนะครับการดำเนินการนั้นอ่า
บเนี่ยจะไปตั้งใจอยู่ที่คลังจังหวัดนะครับไม่ขึ้นมาข้างบนอีก
การดำเนินการนั้นก็จะต้องเอาแผนงานเนี่ยไปเข้าคณะกรรมการบูรณาการจังหวัด
ซึ่งจะมีทุกภาคส่วนที่นี่ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใด
รวมทั้งภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนคือพวกประชาสังคม
หน่วยงานการศึกษาต้องเข้าไปอยู่ในพิจารณาโครงการที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับ
จากนั้นก็จะไปที่สำนักจัดทำงบประมาณเขตพื้นที่เรียก ซี บี โอ พื้นที่ สิบแปด พื้น
เขตพื้นที่พิจารณาโครงการปรากฏว่าได้โครงการประมาณ
ประมาณ หมื่นสี่พัน โครงการได้นะครับวงเงินข้างหน้าประมาณ เจ็ดพัน ล้าน
ที่สามารถทำได้จะต้องผูกพันให้เสร็จไปในเดือนกันยายน
เพราะเป็นเรื่องของฉุกเฉินเร่งด่วน นะครับโครงการใหญ่ๆทำไม่ได้แน่นอน
นะครับก็จะเป็นโครงการเล็กๆการดำเนินการนั้นทางกระทรวงมหาดไทย
ได้ ได้ ซักซ้อมการปฏิบัติไปในเรื่องของการทำแผนงานโครงการ
แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบในเรื่องของความโปร่งใส นะครับ
แล้วก็แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน ได้ส่วนหนึ่งอย่างที่ผมเรียนแล้ว
นะครับเพราะมันเร่งด่วนเป็นเรื่องของฉุกเฉิน อย่างไรก็ตาม
ถ้ามีการพูดถึงเรื่องของการ ไม่โปร่งใสทุจริตใดก็แล้วแต่
ไม่ว่าจะเกิดแล้วหรือจะเกิดหรือตรวจเจอตรวจเจอ
ต้องมีการดำเนินการกับผมขอเรียน หมายถึงจะดำเนินการ
เอาผิดลงโทษผู้เกี่ยวข้องครับก็เรียนเพื่อทราบครับ
ครับต่อไปเชิญท่านประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลครับ
เรียนท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎร ท่านประ กรณ์วุฒิท่านประกรณ์วุฒิห้าสิบห้านาทีนะครับ